ในเมื่อเรานับไม่เก่ง เราไปดูต้นนี้กันดีกว่า
เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักควรจะไปกราบไหว้สักครั้งหนึ่งครับ
ไปกันที่นี่เลยฮะคุณผู้ชมฮะสำนักสงฆ์นาผูกเปรย์ตั้งอยู่ในพื้นที่
พื้นที่เจ็ดตำบลชุมพลอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา สงขลาสงขลา
ที่นี่เขาได้จัดสร้างหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดองค์ใหญ่
เคยได้ยินกันแล้วเนาะนี่ไงตำนานของหลวงปู่ทวดนะฮะ
เขาบอกว่าตั้งองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้ตั้งสง่าอยู่ที่บริเวณลานหน้าสำนักสงฆ์
โดยมีลูกแก้ววิเศษวางอยู่บนมือของหลวงปู่ทวดด้วย
นี่คุณเคยเห็นไหมมีลูกแก้วไว้แบบนี้ด้วยนะครับ
และบริเวณด้านหลังสำนักสงฆ์เนี่ยยังเป็นสถานที่ที่เขาว่ากันว่า
พญางูเคยได้คายลูกแก้วให้กับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด

และนี่คือต้นที่ผมเล่าให้ฟังว่าต้องมาต้องกราบไหว้สักครั้งถ้าคุณมีความเชื่อ
ก็คือต้นมะเม่าเงินและมะเม่าทองต้นนี้ที่มีอายุประมาณสักสี่ร้อยสามสิบเจ็ดปี
ดูดิยังน่ากลัวเลยโอ้โหเอาเขาบอกว่าปกติแล้วต้นชนิดนี้
มะเม่าเงินมะเม่าทองเนี่ยจะมีอายุไม่ถึงร้อยปีหรอกนะ
แต่ทางวัดเขาบอกว่านี่ต้นนี้อยู่คู่กับวัดมาหลายร้อยปีแล้ว
แล้วก็มีเรื่องราวที่เป็นตำนานของหลวงปู่ทวดให้ได้เล่าขานกันมา
ก็เลยมีการสร้างรูปปั้น เพื่อเล่าถึงตำนานเรื่องนี้
เรื่องของพญางูมาคายลูกแก้วเอาไว้ไงล่ะครับ
เขาบอกว่าในทุกวันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันหยุด
จะมีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศมากราบไหว้ขอพร

และเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตของคนที่มาผูกเอาไว้
นี่ฮะดูดิดูดิผูกเป็นเปรย์เอาไว้แบบนี้เลยครับ
เยอะเคยเห็นน่ะเออเพิ่งเคยเห็นแบบนี้เหมือนกันโอ้ดูดูลุมกันเลยลุมกันเลยเออ
เขาบอกในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีจะมีจัดงานบวงสวงผูกเลหลวงปู่ทวดอีกด้วย
หลายคนที่มาร่วมงานนะเขามักจะทำอะไรรู้ไหมเก็บ
เก็บใบมะเม่าเงินมะเม่าทองใส่กระเป๋ากลับไปบูชาตามความเชื่อ
เก็บแบบที่มันร่วงหล่นลงมานะไม่ใช่ไปดงไปเด็ดเอานะ

ไอ้ที่เห็นเขาทำเนี่ยเขาไม่ได้เด็ดนะ
ใช่แล้วล่ะครับไปเที่ยวที่ไหนไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน
ก็ทำการศึกษากันให้ดีจะได้ทำถูกวิธีการเนาะ
ส่วนที่เล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องความเชื่อนะครับ